ห้างสรรพสินค้าภาวะเพราะว่าถูกขโมยชุดชั้นใน
แล้วก็นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งแรกกับเธอนะครับ
ตกอกตกใจเลยนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้น
อยากให้ตำรวจจับกลุ่มคนร้ายได้เร็วที่สุด

ส่วนมากแล้วเหตุการณ์น่าจะเกิดขึ้นห้องเช่า

แต่ว่าผู้หญิงคนนี้อยู่กับแฟนด้วยนะคุณ

ผู้สื่อข่าวเดินทางไปตรวจสอบบริเวณห้องเช่าหมู่๒
ตำบลเบิกไพรอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ
หลังรับแจ้งว่ามีคนร้ายย่องมาขโมยเสื้อยกทรง
หญิงสาวที่ตากไว้บริเวณหน้าห้องพัก
โดยพฤติการและขั้นตอนการก่อเหตุของคนร้าย
นั้นกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้นะครับ
ก็ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดไว้นะฮะ
ตัวเองใส่เสื้อยืดกีฬาสีแดง

ก่อนที่จะขับรถหลบหนีไปนะครับ
โดยผู้เสียหายเป็นพนักงานห้างสรรพสินค้า
เปิดเผยว่าตัวเองเช่าห้องอยู่กับแฟนมาประมาณสองปี

ซักชุดชั้นในแล้วก็ตากไว้หน้าห้อง
ตามปกติเธอก็ตากไว้แบบนี้แหละนะครับ

กลับมาตอนเย็นจะเก็บผ้า
อ้าวยกทรงหายไปไหนสองตัว
สีดำกับสีม่วงหายไป
ก่อนที่จะไปขอดูกล้องวงจรปิดจากเจ้าของห้องนะครับ

กลัวว่าจะไม่เข้ามาเอาแต่ชุดชั้นในล่ะสิ
หลังจากนี้เธออยู่ห้องไง

จะเข้าจะมีอะไรที่มันน่ากลัวกว่านี้หรือเปล่า

ส่วนทางด้านของกำนันตำบลเบิกไพร
กำนันสมไทยขวัญชัยเกษมศุกร์

ให้เพื่อนบ้านให้ลูกบ้านช่วยกันเป็นหูเป็นตา
และระมัดระวังคนแปลกหน้ากันหน่อย
และถ้าใครพบเจอคนในลักษณะในคลิป

ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ